คุณผู้ชมครับประสบกนิกรนั้นต่างก็ปลาบปลื้มและซาบซึ้งใจเป็นอย่างสูงนะครับ
หลังจากที่มีโอกาสได้เข้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
ในช่วงที่มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังครับ
ถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในภาพรวมวันนี้ปริมาณคนไม่แออัด
เหมือนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ยังมีคนทยอยเดินทางมาตลอดช่วงค่ำวันนี้
เจ้าหน้าที่ยังปล่อยแถวให้ประชาชนเข้าไป

พระบรมมหาพระราชวังครั้งละหนึ่งร้อยสี่สิบคน
ซึ่งหลายคนรู้สึกปลื้มปิติจนหาที่เปรียบไม่ได้
เมื่อมีโอกาสได้เข้าไปในพระบรมมหาพระราชวัง

โดยนักแสดงสาวอภิรดีภาวะภูตานนท์ณมหาสารคาม

ที่มีโอกาสได้เข้าไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

บอกไม่ถูกเหมือนน้ำตามันตื้นขึ้นมาเลย
แต่ก็เสียใจนะคะ
แต่ก็ท่านก็อยู่ในใจเราตลอดไปค่ะ
พี่ก็อธิษฐาน
แล้วก็ สวดมนต์ในเรื่องของบุญ
ในสิ่งที่พี่ทำมาในชาตินี้แล้วก็ชาติที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่
ขอมอบให้กับพ่อหลวงของเราค่ะ
รู้สึกเป็นบุญที่สุดในชีวิตค่ะ
เพราะว่าเราเป็นค่ารองบาทท่านมา
รับราชการรับใช้ท่านมา
ก็จะขอเป็นข้ารองบาทท่านตลอดไปค่ะ

ทดลองจัดระเบียบการแจกอาหารให้กับประชาชน
โดยจะทดลองจัดสรรเวลาในการแจกจ่ายอาหารเป็นสามช่วงเวลา
คือตั้งแต่หกนาฬิกาถึงเก้านาฬิกา

และ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
เพื่อประเมินสถานการณ์ดูว่าจะทำให้การแจกอาหารเป็นระเบียบมากขึ้นหรือไม่
และไม่เกิดความแออัดบริเวณโดยรอบสนามหลวงครับ
เจ้าหน้าที่ฝากเน้นย้ำถึงประชาชนนะครับ
งดทิ้งเศษอาหารบริเวณใต้ต้นมะขาม

ที่อยู่คู่กับท้องสนามหลวงมากกว่าหนึ่งร้อยปีครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาพระราชวัง